ต้องไปทานเพราะว่าคุณเป็นเจ้าบ้านต้องพาพวกเราไป ตัวเลย ไปนะ พร้อมนะ พร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะพาไป
แต่ก่อนอื่นไปดูเรื่องราวที่ว่ากันว่าแหมมันเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์มันก็เป็นช่วงเวลาของความรักเบ่งบาน

มันเป็นเดือนที่ช่างลำบากเหลือเกิน
ก็ไม่แน่นะเดือนนี้อาจจะทำให้คนโสดเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีคู่ก็ได้นะคะ
สัญลักษณ์แห่งความรักอย่างหนึ่งนอกจากช็อกโกแลตก็คือกุหลาบใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
เราก็จะนิยมซื้อดอกกุหลาบสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้กัน
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกุหลาบตั้งสองร้อยสายพันธุ์ที่
หนุ่มปริญญาโทเนี่ยนะคะเขาผันตัวจากคนที่ทำงานอยู่มาเป็นเกษตรกร
แล้วก็คิดค้นเพาะปลูกกุหลาบได้กว่าสองร้อยสายพันธุ์นี่แหละ

แน่นอนค่ะคุณค่ะเห็นไหมกุหลาบหลากหลายสายพันธุ
ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะเดี๋ยวจะสาธยายให้ฟัง

ไม่ใช่เชือกค่ะเป็นกุหลาบเป็นพันธุ์ของเขาเนี่ยนะ

เป็นนุ่มปริญญาโทสาขาเทคโนโลยีการแพทย์
ผันชีวิตตัวเองจากเป็นพนักงานเอกชนมาเป็นเกษตรกร
เพราะใจรักแล้วก็ชอบต้นไม้

แรกเริ่มเนี่ยนะคะก็สะสมพันกุหลาบต่างๆจากประเทศทั่วโลกนะคะ
ลูกมากที่สุดก็คือพันธุ์ที่มาจากฮอนแลนด์และเจแปน

ตอนนี้ค่ะเขาปลูกแบบโรงเรือนปิดนะคะมาหลายปี
เพราะว่ากลัวคนที่เข้ามาเยี่ยมชมจะนำโรคนำแมลงเข้าไปในโรงเรือน
ก็คือมีหลังคา มีมุ้ง มีผ้ากันอะไรอย่างนี้เรียบร้อยปิดมิดชิด
งั้นมันจะสร้างความเสียหายกับดอกกุหลาบเขา

ช่วยลดการกระแทกของน้ำในต้นใบและต้นของกุหลาบเป็นอย่างดี
หลาบก็จะทนทานต่อทุกสภาพอากาศนะคะ
แต่เขาก็ไปเจอรุ่นพี่ที่ให้ข้อคิดมาว่าน่าเสียดายนะ
ถ้าจะทำเป็นอุตสาหกรรมเป็นฟาร์มขนาดใหญ่
ก็ต้องดูแลให้อย่างดีนะคะ
เพราะว่ากุหลาบเองก็ต้องการการดูแลที่เรียกว่าเป็นพิเศษด้วยเหมือนกัน
คนที่เขารักกุหลาบอย่างจริงจังก็อยากจะมาชื่นชม

เขาก็เลยเปิดเป็นพื้นที่ที่ให้คนได้เข้ามาเยี่ยมชม
แล้วก็มาขอข้อมูลขอประสบการณ์นะคะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่อีกหนึ่งจุดนะ
ที่คนรักกุหลาบชอบกุหลาบมาดูมาคุยกับพี่เขาได้นะคะ

ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน

ให้ข้อมูลเอาไว้สำหรับคนที่อาจจะอยากนำพันธุ์ไปปลูกเอง

ก็ไปพูดคุยกันได้นะคะกับคุณธีรพงศ์ร่วมญาตินั่นเองนะคะ
เอาล่ะโอ้โหในช่วงนี้เชื่อเหลือเกินนะ
ดอกกุหลาบน่าจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

เพราะฉะนั้นผมแนะนำแล้วกันใครที่ไม่อยากซื้อดอกกุหลาบให้คนรัก
ก็ซื้อดอกบัวก็ได้
ก็เป็นการแสดงถึงความรักแล้วก็บูชาไปด้วย
ก็คือเทิดทูลอย่างนี้โอ้คุณเป็นคนดี
ต้องเอาธูปเทียนอะไรไปด้วย ต้องไปขอขมาด้วยไหมคะธูปเทียนแพอย่างนี้เหรอคะ เออก็ดอกบัว
ได้เหมือนกัน เอาจริงนะดิฉันเป็นผู้หญิงอย่างนี้เอาดอกบัวมาให้เหรอ จะรู้สึกดีดีไหม ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่มันมีความหมายดี